อีกหนึ่งวันนะครับที่หลายพื้นที่กำลังเผชิญกับปัญหาฝุ่นพิษนะฮะ
ก่อนเข้ารายการผมเฉง้อออกไปดูนอกตึกไทยรัฐทีวี

พยายามมองตึกสูงไกลมองไม่เห็นนะฮะวันนี้

หลายคนถามเมื่อกี้นี้ที่ช่างแต่งหน้าถามอันนี้อันนี้คุณขวัญคะอันนี้มันหมอกหรือมันอะไรคะ
มันยังจะมีหมอกเหรอดูก็รู้ว่าน่าจะเป็นฝุ่น
น่าจะเป็นฝุ่นนะครับเช่นเดียวกันกับหลายจังหวัดในพื้นที่ตอนบนนะครับ
โดยเฉพาะโซนภาคเหนือดังนั้นแถวบ้านคุณผู้ชมเป็นอย่างไร
ส่งข้อความมาคุยมาบอกกับเราได้นะครับ
ลองดูหน่อยนะฮะมีการจัดอันดับ เชียงใหม่ประเทศไทยเนี่ยอันดับหนึ่งของโลกนะฮะ
สำหรับคุณภาพอากาศที่กระทบต่อสุขภาพนะ
สองศูนย์ห้า นะครับ ตัวเลขนี้อันดับหนึ่งนี้ไม่ได้น่าภาคภูมิใจ
แต่มันอันตรายนะครับเพราะกระทบต่อสุขภาพ
ตามมาด้วยอินเดียปากีสถานแล้วก็หลายต่อหลายประเทศครับ
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกวันแรกที่เชียงใหม่อยู่อันดับหนึ่งของประเทศ
ก่อนหน้านี้ก็มีอันดับอยู่อันดับต้นแบบนี้ เนี่ยนะฮะ อืมใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับนอกจากเชียงใหม่แล้ว
หลายเมืองหลายจังหวัดในประเทศไทยก็น่ากลัว
ดูแผนที่ประเทศไทยภาพนี้ครับคุณ ขวัญคุณผู้ชม โอ้โ ฮ
ไม่ม่วงก็แดงไม่แดงก็ส้มโซนตอนบนของประเทศ

โอ้โหขนาดด้านล่างของประเทศไทยด้ามขวาเนี่ยโซนพื้นที่ภาคใต้
ยังเหลืองนะฮะ ก็ยังไม่ได้เขียวซะทีเดียวนะ ค่ะ
เนี่ยครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหลืองส้ม แดง ม่วง จะมีเขียวอยู่นิดหนึ่งตรงนั้นน่ะใก ม่วง
ใกล้กับรูปตัวอ่าวกอไก่แผนที่ประเทศไทยเห็นไหมฮะ
มีขอบเขียวมันนิดเดียว หลายพื้นที่น่ากลัวครับอ้าว โอ้
เนี่ยครับถ้าแยกเป็นรายจังหวัดปรากฏว่าแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ พะเยาเชียงรายเลย
แต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัด สี ม่วงทั้งนั้นเลยครับ อืม
นี่คือเกินค่ากระทบต่อสุขภาพไปอีกนะเนี่ย
คืออันตรายและรุนแรงมากนะครับ
ดังนั้นต้องหาวิธีการในการรับมือกับฝุ่นพิษแล้วล่ะ
นอกจากเราเองแล้วทางการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

เพราะอะไรที่เชียงใหม่ฮะตอนนี้กลายเป็นเมืองในฝุ่นแล้วนะครับ
เมื่อก่อนเราได้ยินคำว่าเมืองในหมอก ใช่ไหมฮะ ค่ะ
นี่เป็นเมืองในฝุ่นครับด้วยสภาพพื้นที่แอ่งกระทะของจังหวัดเชียงใหม่ด้วย
แล้วยังไม่ได้มีกระแสลมมาระบายฝุ่นเหล่านี้ออกนะครับ
ขับรถช่วงกลางวันยังอันตรายมองข้างหน้าเห็นทางไม่ชัดเพราะฝุ่นมันลงมาหมด
แล้วถ้าหากว่าดูจากภาพบางคนถ่ายภาพมาจากบนเครื่องบิน
โอ้โหดูสิฮะไม่ใช่แค่เมฆนะ

นอกจากความน่ากลัวที่มันปกคลุมหนาทึบแบบนี้แล้วเนี่ย
การจะล่อนลงจอดก็อันตรายด้วยนะฮะ

ตอนนี้ชาวเชียงใหม่หลายคนบอกว่าเริ่มมีอาการไอแสบตาแสบจมูก
ผมว่าอาการคล้ายกันผมก็เริ่มจะเป็น

คุณผู้ชมเป็นยังไงบ้างครับสุขภาพลองตรวจสอบทุกวันทุกเวลาให้ดีนะครับ
หลายคนหลบฝุ่นอยู่แต่ในบ้านฮะตอนนี้

คุณหมอกฤษไทยธนสมบัติกุลถ้าจำกันได้
คุณหมอเปิดเพจเฟซบุ๊คชื่อว่าสู้ดีวะ
คุณหมอป่วยเป็นมะเร็งใช่ไหมครับ เป็นกำลังใจให้คุณหมอนะฮะ จำได้ค่ะ
ที่ผ่านมาคุณหมอก็ใช้ชีวิตทุกวันอย่างคุ้มค่าแล้วก็เผยแพร่ความรู้ต่าง
คุณหมอเนี่ยเรียนหมอที่คณะแพทย์มชคือมเชียงใหม่อายุ ยี่สิบแปด ครับ
ล่าสุดโพสต์เคลื่อนไหวเรียกร้องให้ประเทศไทยแก้ปัญหาฝุ่นอย่างยั่งยืน
ตัวคุณหมอเองเป็นมะเร็งปอด คุณหมอรักกีฬาบาสมาก
บางทีไปซ้อมบาสและช่วงที่ผ่านมาก็มีฝุ่นด้วย
แล้วบางทีซึมซับเข้าไปในร่างกายมันไม่ใช่แค่ทางจมูกนะฮะ
พอมันเข้าไปในร่างกายแล้วมันเข้าระบบต่างระบบเลือดอะไรต่างเนี่ย
ก็จะกระทบต่อสุขภาพด้วยเช่นเดียวกัน
คุณหมอบอกว่าอย่างนี้ครับตัวเองคงอยู่ได้ไม่นาน
แต่ห่วงเด็กที่เขาไม่ควรต้องมารับความเสี่ยงกับโรคร้ายหรือภาวะเจ็บป่วยใด
ดังนั้นทุกหน่วยงานต้องเร่งแก้ไขเพราะปัญหานี้ไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นนะครับ
นี่คือสิ่งที่คุณหมอฝากเอาไว้ฮะ
ส่วนที่โคราชครับนครราชสีมาเนี่ยเกือบสัปดาห์แล้วที่เจอปัญหาฝุ่นนะครับ
ดจุดทูบเทียนครับลดควันต่าง
แล้วก็ในพื้นที่ตอนนี้นะฮะหลายสารเจ้าหลายวัด
เขาก็ใช้แนวทางเดียวกันลดการจุดทูบเทียนนะครับ
เพื่อป้องกันฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ตอนนี้อีกหนึ่งความหวังก็คือ
ขอให้ฝนตกหน่อยได้ไหม พายุฤดูร้อนที่คาดการณ์ว่า สิบสองถึงสิบสี่ มีนาคม ค่ะ
จะมาเยือนเนี่ยถ้าตกลงมารอบนี้อาจจะช่วยบรรเทาเบาบางปัญหานี้ได้
หรือไม่อย่างไร ก็ฝากความหวังไว้ตรงนั้นแต่ขณะเดียวกัน
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและรับผิดชอบก็คงต้องฝากทุกท่าน
ช่วยแก้ปัญหาโดยด่วนด้วยครับ อืมนะคะเอาตรงๆนะคะ
ตอนนี้แอบเปิดเข้าไปดูในแอปตอนที่คุณคิงอ่าน
อยากจะรู้ว่าตรงที่เราอยู่ตรงนี้มันเป็นยังไง เป็นยังไงครับ
ว่าแล้ว เนี่ย เป็นไงอะ เนี่ยแล้วดูเสียงดิฉันเห็นเปลี่ยนแล้วนะคะ
รักษาสุขภาพนะครับ ทุกคนฮะค่ะ นะคะ คุณผู้ชม